คอยศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิดที่เพชรชบูรณ์
เขาบอกว่าผู้ป่วยเจอดีเจอผีเหมือนกันค่ะ
วันสี่คืนโอ้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะอะไรรู้ไหม
ผีเนี่ยนะเจอเป็นเงาบ้างเจอเป็นเสียงผู้หญิงบ้าง
เจอเป็นเด็กบ้างเจอเป็นเสียงเหล็ก

ทีนี้ทำยังไงคะทางคนที่เขาเป็นผู้ป่วย
เขาบอกว่าอยากให้ศูนย์ทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม
นี่คือพิธีที่จะช่วยเรื่องจิตใจได้ดีขึ้น

ใช่ค่ะมีการให้พระมาทำพิธีมาปะพรมน้ำมนต์
แล้วเอาพระพุทธรูปไปตั้งไว้เลย
ตรงที่วัดความดันนั่นแหละตั้งไว้เลยได้กราบไหว้ก่อน
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าพอหลังจากเป็นแบบนี้
มีการเอาพระพุทธรูปมาตั้งมีการประพรมน้ำมนต์
ไม่เจอเลยไม่เจอผีที่ว่าเลย
เดี๋ยวแต่คนมาทำพิธีนี้ไม่ใช่พระใช่ไหม?

เขาบอกว่าจริงพระมาทำพิธีอยู่ด้านนอก

ส่วนข้างในคนที่ถือบาดน้ำมนต์มาประพรมเอง

เป็นเจ้าหน้าที่ไม่ผมงงไง
ตอนแรกนึกว่าพระเอ๊ะทำไมพระใส่รองเท้าหรือรองเท้าผ้าใบหรือว่ายังไง

พระมีการทำพิธีเสกน้ำมนต์มาให้เรียบร้อย
แล้วก็ให้อาโยมโยมเอาอันนี้น้ำมนต์นี้ไปประพรมน้ำมนต์นะ
โยมเอาพระพุทธรูปนี้ไปตั้งไว้นะ
ให้ผู้ป่วยได้กราบไหว้อย่างน้อยมันจะได้ช่วยเรื่องจิตใจ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาโพสต์ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พักคอยอบตเสดียงที่เพชรบูรณ์
ก็เอาพระพุทธรูปเอาบาดน้ำมนต์มาตั้ง
แล้วข้อความที่เขาเขียนในโพสต์ดิฉันไปอ่านมาอันนี้ไง
นี่พระตอนทำพิธีคุณสืบสกุลเห็นไหม ครับ

ที่ผู้ป่วยศูนย์ซีไอเสดียงแจ้งว่าโดนผีหลอก
หลายเสียงแจ้งมาไว้ไม่ใช่เสียงเดียวค่ะคุณผู้ชม
ทีมงานก็เลยนิ่งนอนใจไม่ได้
เมื่อผู้ป่วยไม่สบายใจกลัวกันแบบนี้
ทีมงานก็เลยนิมนต์พระให้ท่านทำน้ำมนต์ให้หน่อย
แล้วก็เอาพระพุทธรูปไปที่ตึกผู้ป่วย

ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาจริงจำได้

สวดไปพรมไปจุดทูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง

เป็นนักพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ
อบตเสดียงคือคุณสิริพรนาคสำราญค่ะ
บอกว่าโอ้ตัวของคุณสิริพรเนี่ยนะ
มีหน้าที่ดูแลศูนย์พักคอยของอบตเสดียง
ตั้งอยู่ภายในสนามกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์

ผู้ป่วยสีเขียวสี่สิบเอ็ดราย

เพราะว่ามีผู้ป่วยมาแจ้งกับคุณสิริพรว่าโดนผีหลอก

มีเสียงเหล็กหล่นเสียงดัง
แล้วเป็นแบบนี้มาสี่คืนต่อกัน
ตัวคุณสิริพรเองก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ผู้ป่วยสบายใจ
ก็เลยคิดว่าไปนิมนต์พระละกัน

แต่พระท่านเข้ามาข้างในไม่ได้ไงคะ
ก็เลยต้องให้เสกน้ำมนต์มอบพระพุทธรูปหนึ่งองค์
เอามาทำพิธีที่ศูนย์พักคอยแบบนี้
แล้วก็เอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ตรงจุดวัดความดันนี่แหละ

เอาน้ำมนต์มาประพรมให้ผู้ป่วย
แล้วก็ประพรมด้านในของสถานที่ศูนย์พักคอย
จุดทูบด้านนอกบอกกล่าวดวงวิญญาณเลยค่ะ
ให้เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาผู้ป่วยโควิดให้ทุกคนปลอดภัย

เงาเอ่ยเสียงท่อนเหล็กหล่นเอ่ย
ผู้หญิงเอ่ยเด็กเอ่ยอะไรอย่างนี้เคยเจอไหม
พี่สิริพรบอกแบบนี้เฮ้ยพี่ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรเลย
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ผู้ป่วยเขาเห็นเนี่ย
เขาคิดไปเองไหมแต่พอเจอกันหลายคน
พี่ก็เลย เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจ
อะไรพี่ก็ยอมทำอันนี้คือคุณสิริพร
ทีนี้ถามคนที่มาอยู่ในศูนย์พักคอยนี้หน่อยละกันค่ะ
คุณขาวคุณขาวเล่าให้ฟังบอกว่า ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะ
ได้ยินเสียงแปลกหลายรอบเลยแล้วพี่ขาวเขาบอกว่า
ตัวพี่เนี่ยมันมีเซนต์เรื่องนี้อยู่แล้ว
บางทีพี่ได้ยินเสียงเป็นเด็กร้องอยู่ข้างนอก
ทีนี้ก็มีการตรวจสอบว่าอ้าวคือเด็กที่มากักตัวเนี่ย
ก็อยู่ในห้องครบทุกคนนี่นะไม่เห็นมีใครออกไปข้างนอก
แล้วเสียงเด็กที่ได้ยินข้างนอกคืออะไร
บางคืนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเสียงร้องไห้
หลายคนที่เขาอยู่ที่นี่เขาพยักหน้าเลยบอกว่าได้ยินเหมือนกัน
ขนลุกสิคะถ้าเกิดจะต้องไปเข้าห้องน้ำกลางค่ำกลางคืน
พอมีการเอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ประพรมน้ำมนต์เนี่ย
หลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงของพี่ขาวแล้วกันค่ะ
มีวีดวันนั้นที่ว่าตกใจกัน แล้วก็ อืม

พูดเพราะเด็กมันนอนดึกเนี่ยทีนี้พอมา
วันนั้นนอนกันหมดแล้วแต่ก็มามีเสียงนี้อีกแล้วก็มีเสียงร้องอยู่ข้างนอก
อะไรอย่างนี้จะได้ยินกันประมาณนี้ค่ะ
เมื่อคืนนี้เห็นเห็นเมื่อวานนี้เอาพระมาเรียบร้อยแล้ว

เมื่อคืนนี้ได้มีอะไรไหมได้ยินเสียงอะไรไหม

นี่ไงนักข่าวของเราก็ต้องสัมภาษณ์กันอยู่ห่างนะคะ
อันนี้เป็นพี่ขาวอีกคนนึงขอเรียกว่าลุงดำละกันค่ะ
ลุงดำก็เป็นผู้ป่วยอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ลุงดำอะนะสายหัวบอกเฮ้ยลุงมาอยู่ที่นี่
เห็นมีสิ่งแปลกปลอมอะไรไม่เห็นมีอะไรอย่างที่เขาพูดเลยอ๋ออ๋ออ๋อ
ลุงนึกได้แล้วคืนก่อนลุงได้ยิน

ลุงบอกว่าได้ยินเป็นเสียงหมามันกัดกันแล้วมันก็ร้องแบบเจ็บปวด
แค่นั้นแหละที่ลุงได้ยินที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลย
ลุงไม่ได้เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
อันนี้มันก็มีฝั่งทั้งคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อไง
แต่เพื่อความสบายใจทางศูนย์เนี่ย
เขาก็มีการเอาพระพุทธรูปมาตั้งประพรมน้ำมนต์แล้วนะคะ
หวังว่าคนที่อยู่ที่ศูนย์พักคอยนี้จะสบายใจขึ้น